คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เป็นคลิปเมื่อวานเนี่ยโอ้ยฮือฮามากในโลกออนไลน์แล้วก็ในสื่อกระแสหลักอย่างทีวีด้วยนะคะ
เป็นเหตุการณ์สุดจัดประหลัดบอกผู้ชายต่อยผู้หญิงค่ะหมัดตรงฮุกเข้ามาที่หน้าเลยนะคะ

ตุ้มเดียวค่ะคุณผู้ชมดูเรื่องเลยนะคะเป็นข่าวคึกโครมเนี่ยค่ะคลิปที่ปรากฏเมื่อวานนี้

หนูขอโทษหนูมองไม่เห็นพี่ ปล่อยออก หนูขอโทษค่ะพี่หนูขอโทษค่ะ หนีบมือกู หนูขอโทษค่ะพี่ ทีหลังมึงอย่าขับตามอีก

เขาอุตส่าห์เอากระจกลงให้ไม่ให้หนีบมือนะ

คือผู้หญิงเนี่ยแง้มนิดนึง

ลดกระจกลงนิดหนึ่งผู้ชายเอามือแหยกเข้ามา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเดินทางไปพบกับผู้เสียหาย
ก็ไป สอบถามข้อมูลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นไปเป็นมายังไง
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยจริงๆเกิดขึ้นเวลาเกือบสักประมาณสี่ทุ่ม
กับเพื่อนขับรถเพื่อจะเดินทางกลับบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่ง
พอมาถึงช่วงกลางซอยลาดกระบังห้าสิบสี่มีผู้ชายสวมหมวกกันน็อกสีขาว
เต็มใบขี่มอเตอร์ไซค์ฟีโน่สีขาวสายไปสายมาเธอก็เลยตัดสินใจกระพริบไฟหน้ารถไปสองครั้ง
เตือนเพื่อว่าจะขับแซงขึ้นไปก่อนหรือ หลบทางให้หน่อยได้ไหม
เธอบอกว่าเธอกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ยืนยันนะคะว่าตอนนั้นเนี่ย
กระพริบไฟไปแค่สองครั้งไม่ได้มีการบีบแตรใดๆเกิดขึ้น
บอกว่าที่กระพริบไฟกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
เนื่องจากว่าพอเลยช่วงคอขวดมาแล้วมันเป็นถนนเลนสวนกันสองเลน
คือถนนมันแคบกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุก็ตั้งใจดีแล้วค่ะ
หลังจากนั้นฝ่ายชายค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าเลยนะ
แล้วจอดรถขวางหน้ารถของเธอลงมาเคาะกระจกเพื่อให้รถกระจกลง
แล้วมาพูดคุยกันตอนนั้นเธอเองก็บอกว่าในใจก็กลัวนะ
กลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะตั้งคำถามว่าฉันไปทำอะไรผิดเหรอ
ไม่รู้ว่าทำอะไรผิดจริงได้แต่ลดกระจกลงนิดหนึ่ง
เพื่ออยากให้อีกฝ่ายได้ยินคำขอโทษส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยตอนนั้นก็สติดีมาก
ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะไม่ฟังแม้กระทั่งเสียงขอโทษจากเธอ
ตะโกนบอกว่าหนีบมือกูแล้วบอกว่าให้ลดกระจกลง
เธอก็ปรารถนาดีลดกระจกลง
สิ่งที่เกิดขึ้นตามคลิปเลยนะคะผู้ชายสวนหมัดตรงมาเลยหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นผู้ชายคนดังกล่าวสุภาพบุรุษหลุดลอยไปแล้วค่ะ
เดินไปที่หน้ารถของเธอแล้วก็ย้อนกลับมา
ถีบกระจกมองข้างแล้วนำประแจถือติดมือมาด้วย
กประแจมากระหน่ำใช้คำนี้นะ
หน่ำทุบกระจกรถฝั่งที่เธอนั่งจนแตกละเอียดเลย
เนี่ยแบบนี้กล้องวงจรปิดนี้จับภาพได้ชัดเจนเลยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตัดภาพให้เห็นสองมุมนะเห็นกล้องวงจรปิดกับเห็นคลิปที่เพื่อนเขาถ่ายเอาไว้
ใช่แล้วเสียงผู้หญิงในรถสองคนแหมผู้หญิงอะนะสุภาพสตรี
กรีดร้องด้วยความกลัวค่ะผู้ชายคนนี้ขับรถหนีไป
รถที่อยู่แถวนั้นหลายคันมากเลยนะ ที่ขับผ่านไป
แต่ก็ไม่ได้มีใครลงมาช่วยระงับเหตุอะไรนะ
ค่ะ ผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่ายอมรับนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกตกใจกลัวมากอืม
สติมันหลุดลอยไปแล้วค่ะทำอะไรก็ไม่ถูก
เนื่องจากว่ากลัวว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีปืนแล้วอาจจะหยิบปืนเนี่ย
มายิงเธอและเพื่อนได้เพราะฉะนั้นเธอบอกว่ายืนยันเลยนะคะ
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นชนวนที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากเธอแน่นอน
เธอไม่ได้ยั่วโมโหไม่ได้ทำให้ฝ่ายชายเนี่ยเกิดบันดาลโทสะอย่างแน่นอนนะคะ เพื่อนถ่ายคลิปอยู่แต่ว่าไม่กล้าที่จะถือให้เห็นเพราะกลัวเหมือนกันแล้วพอหลังจากที่เขาชกหน้าหนูแล้ว ชกไปที่กลางจมูกนะคะพอชกหน้าก็ปิดกระจกคิดว่าเขาจะ
มอเตอร์ไซค์แล้วขับไปไม่ค่ะเขาย้อนกลับมาเดินมามึงจะเอาอีกใช่ไหมได้ยินได้ยิน
หยิบประแจรถน่าจะเป็นเครื่องมือช่างอะค่ะทุบมาที่กระจกข้างมองข้างก่อน
แล้วค่อยทุบกระจกรถแตกหมดเลยค่ะไม่มีค่ะไม่มีเลย
คือตีไฟสองทีแค่นั้น ใช่เพราะมีเพื่อนด้วย ไม่มีบีบแต่ค่ะ
หนูคิดว่าน่าจะเมานะเพราะว่าเขาก็เห็นหนูเป็นหนูเป็นผู้หญิงสอง
คนแล้วหนูก็ขอโทษเขากับเพื่อนก็ขอโทษเขายกมือไหว้ด้วย

คุณผู้ชมส่วนเรื่องของความคืบหน้าคดี
เราเองก็ตามให้ถือว่าเป็นภัยสังคมส่วนหนึ่ง
แมนจัง เออไม่ควรมาทำแบบนี้กับผู้หญิงอะกลายเป็นคนกลางสองพันสิบเก้าไปแล้วนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็ตีตราแบบนี้ไปแล้วค่ะความคืบหน้าเรื่องของคดีความค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพงจักรจักสุรักษ์เป็นผู้กำกับสน จระเข้น้อยบอกว่าตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะรวบรวมหลักฐาน
ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะจัดชุดตำรวจ เร่งลงพื้นที่ติดตามจับกุมผู้ชายคนนี้
คาดว่าไม่นานจะสามารถได้ตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ จับให้ได้ครับอยากเห็นหน้าจังเลยนะครับ